คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบห้าปีเองค่ะ
เธอเป็นอดีตลูกจ้างสาวที่อบตแห่งหนึ่งที่จังหวัดลบบุรี
บีบมือกำหมัดแน่นเลยนะคะ
ด้วยความแค้นความโกรธน้ำตาไหลนองสองแก้ม

มาร้องขอความเป็นธรรมกับนักข่าวของเราบอกว่า
คุณนักข่าวช่วยให้ความเป็นธรรมดิฉันหน่อย
เพราะก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่สองมีนาคมแล้ว
ดิฉันถูกนายกอบตลวนลาม
หลังจากนั้นเธอตัดสินใจลาออกเลยนะคะ

แล้วเหตุการณ์ผ่านมาแล้วสองสัปดาห์
ไปแจ้งความก็แล้วไปร้องศูนย์ดำรงธรรมก็แล้ว

หนักกว่านั้นที่เธอโกรธที่เธอแค้นเพราะ
ล่าสุดค่ะลูกน้องคนสนิทของนายกอบตเนี่ย
คือประมาณว่าเธอเรียกร้องความสนใจเรียกรับเงิน

คลิปวันเกิดเหตุนะคะคือ
มันเห็นไม่ค่อยชัดแต่เธอเนี่ยขยายความชัดเจนมาก
ลักษณะคือนายกอบตอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะ
ดึงเธอเข้าไปจะจูบจะกอดจะลวนลามค่ะ
พยายามขัดขืนดิ้นเห็นใช่ไหมคะคุณผู้ชมเห็นนะคะ
เห็นเหมือนกันใช่ไหมคะถ้าเห็นเหมือนกันส่งไลน์มาบอกเราหน่อย
แล้วเธอพยายามขัดขืนค่ะสุดท้ายถามว่าเธอดิ้นหลุดไหม
ดิ้นหลุดค่ะวิ่งหนีออกจากห้องประชุมได้นะคะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดภายในห้องประชุมสภาของอบตแห่งหนึ่ง

ผู้เสียหายบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา
วันเกิดเหตุก่อนหน้าที่จะกลายเป็นคลิปนี้
ผู้เสียหายเล่าบอกว่านายกอบตวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยออกอุบายบอกว่าให้เธอเนี่ย
ขึ้นไปประกาศเสียงตามสายหน่อยคือเรียกตัวเธอขึ้นไป
บอกว่าไปประกาศเสียงตามสายหน่อยสิ
เรียกแล้วเรียกอีกเธอก็บอกว่าเอาล่ะตัดความรำคาญไปก็ได้
สุดท้ายพอไปที่ห้องประชุมสภาของอบตนะคะ
นี่เลยค่ะตามคลิปเลยค่ะเธอถูกลวนลามขืนใจ
แต่เธอก็พยายามขัดขืนนะคะตอนที่นายกอบตลวนลามเธอเนี่ย
เล่าให้ฟังต่อนะคะบอกว่านายกอบตพูดย้ำหลายครั้งมาก
บอกว่านายกไม่กลัวความผิดเพราะไม่มีใครทำอะไรตัวเขาได้
เธอก็เลยฉวยจังหวะที่นายกพยายามพูดอยู่เนี่ยนะคะ
ตะโกนให้คนช่วยแล้วก็วิ่งหนีเอาตัวรอดออกจากห้องประชุมได้
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วเธอผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
แต่คดีล่วงเลยมาเกือบสองสัปดาห์แล้วยังไม่มีอะไรคืบหน้า
ตัดสินใจค่ะในเมื่อทางคดีความไปร้องกับตำรวจแล้ว
ไปแจ้งความแล้วไม่มีอะไรคืบหน้าไปร้องต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลบบุรี
เพื่อขอความเป็นธรรมอีกทางหนึ่งด้วย
ผู้เสียหายไปพบกับนายสิทธาผู้เอี่ยมเป็นนายอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรีนะคะ
ยื่นหนังสือขอความชัดเจนถึงความคืบหน้าโดยด่วน
เนื่องจากว่าตอนนี้อย่างที่เล่าไป
ลูกน้องคนสนิทของนายกอบตคนดังกล่าวอ้างบอกว่า
ตัวผู้เสียหายเองนั่นแหละเป็นคนวางยานายกอบตในวันดังกล่าว
เพื่อแลกรับเงินเพื่อเรียกรับเงิน
โดยเธอกล่าวด้วยความคับแค้นใจเลยนะคะ
น้ำตาไหลนองสองแก้มเปียกหน้ากากอนามัยบอกว่า
ทำไมล่ะทำไมฉันต้องเรียกรับเงิน
ก็ในเมื่อฉันก็มีครอบครัวที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่น
มีสามีที่ดีไม่ต้องการเงินของใคร
คุณผู้ชมฟังเสียงความชอกช้ำใจของเธอหน่อยค่ะ
คนที่เขาเป็นคนทำเขาก็ยังลอยนวล ลอยไปลอยมาเขาไม่ได้ได้รู้สึกผิดคือหนูก็อยากฝาก
ถึงทุกฝ่ายนะคะแบบคือเห็นแก่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของตัวเอง หนูรู้ค่ะว่าหนูอาจจะต่อสู้กับผู้มีอิทธิพลแต่หนูคิดว่าหนูมี

คุณผู้หญิงใจเย็นนะคะตอนนี้สื่อก็ช่วยด้วยอีกทางหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงอย่างที่คุณบอกกล่าวเนี่ย
เราติดตามให้ถึงที่สุดอย่างแน่นอนนะคะ
แล้วก็ผู้ว่าจังหวัดลบบุรีเองก็บอกว่า
กำชับให้ดูแลผู้เสียหายรายนี้เป็นอย่างดี
จนกว่าการสอบสวนจะแล้วเสร็จนะคะ
นี่ไงหลายทางช่วยกันนะคะ
ส่วนตำรวจเองก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
นายกอบตได้ให้ทนายความติดต่อผ่านทางพนักงานสอบสวน
เพื่อเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็จะเดินทางมาพบกับตำรวจในวันพรุ่งนี้

ส่วนผู้บังคับบัญชาของนายกอบตรายนี้นะคะ
บอกว่าเตรียมตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
หากพบว่านายกอบตทำผิดจริง
ก็พร้อมสั่งปลดทันทีค่ะ

เรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศในที่ทำงานเนี่ย

เราเป็นผู้หญิงเนาะมีศักดิ์ศรีเนาะ ค่ะ ค่ะ